สรุปยอดของผู้เสียชีวิตนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้แถลงไปเมื่อล่าสุดเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สรุปยอดผู้เสียชีวิตนะคะเมื่อเวลาเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะคะ
รวม ผู้ที่ก่อเหตุด้วยยี่สิบเจ็ดราย
บาดเจ็บห้าสิบเจ็ดราย
กลับบ้านแล้วยี่สิบเจ็ดราย
ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่นะคะ สามสิบสอง ราย
พูดถึงส่วนของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะจะต้องได้รับการผ่าตัดสิบสองรายด้วยกัน

ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแปดรายประกอบไปด้วยผ่าตัดสมองสองราย
ผ่าตัดตับหนึ่งรายลำไส้ใหญ่หนึ่งรายเนื้อเยื่อแขนขวาสามราย
เส้นเลือดกระดูกหักหนึ่งราย
ส่วนที่เหลืออยู่อีกสี่รายเนี่ยนะคะแบ่งเป็นการผ่าตัดสวงอกสองราย
และตกแต่งแผลเส้นเลือดและกระดูกอีกสองรายนี่เป็นจำนวนทั้งหมด
ล่าสุดในตอนนี้ที่สรุปออกมาได้ทั้งตัวเลขของผู้เสียชีวิต
และตัวเลขผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วเท่าที่เห็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จะเห็นได้นะคะ
ว่าทีมปฏิบัติการวิสามันปลิดชีวิตจากคลั่งกราดยิงที่โคราชครั้งนี้
ทีมปฏิบัติการเป็นทีมพระการทั้งหมดเลยนะคะ
ระดับพระการที่ลงไปยังจุดเกิดเหตุ
ไล่เลียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันว่าเป็นหน่วยงานไหนทีมไหนกันบ้าง ครับ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสาม
มีหน่วยคอมมันโดกองบังคับการตำรวจราชวัลลบรักษาพระองค์
ทางนี้ก็มีรายงานด้วยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ใช้แผนกดดัน
ซึ่งไม่มีทางออกเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าปิดล้อม
แล้วก็คนร้ายเนี่ยยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด